มากันที่ข่าวแรกนะคะเป็นเรื่องของสายป่านนะคะ
วันนี้ก็ได้ติดตามกันอีกสำหรับประเด็นร้อนของสาวสวยคนนี้นะคะ
จะผ่านเรื่องความรักไปนะคะสำหรับวันวาเลนไทย
ได้เห็นกันแล้วว่าเธอเตอร์ไพรส์แฟนด้วยช่อดอกไม้ช่อใหญ่โชว์ความหวานกันมาหมาดเลย
ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นกับสถานะหัวใจของนักแสดงสาวสุดติ๊ดสายป่านอภิญญาค่ะ
เพราะว่าเมื่อคืนนี้นะเจ้าตัวเนี่ยโพสต์ข้อความออกแนวเหมือนจะเศร้านะ
ในอินสตราแกรมส่วนตัวมาแบบรัวชุดใหญ่เลยนะคะ
คือมีความหมายเคาะมาแล้วตามที่เรียนมานะครับ
บอกว่าสวัสดีความมืดเพื่อนเก่าของฉันฉันมาพูดคุยกับคุณอีกครั้งนึงแล้วนะ
หลังจากนั้นไม่กี่ชั่วโมงเธอก็โพสต์ข้อความย้ำความเศร้าต่ออีก
เป็นภาษาอังกฤษต่อก็แปลว่าหัวใจที่แตกสลายอะไรประมาณนี้นะคะ
งานนี้ชาวเน็ตก็เลยตั้งข้อสงสัยว่าเตรียมจะคอนเวิร์สกับหวานใจคนคนล่าสุดเนี่ย

อะยังไงดีอย่าเพิ่งไปมโนไปไกลนะ
คุณรอให้เจ้าตัวออกมาเคลียร์ด้วยตัวเองดีกว่านะคะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวรอลุ้นกันก่อนแล้วกันข่าวนี้ว่า
ก็อดใจรอกันหน่อยแต่ว่าส่งกำลังใจให้เธอรัวกันด้วยละกันนะคะ

ข้อความนี้มันน่าสงสัยจริงชวนให้สืบต่อจริงนะคุณผู้ชมค่ะมาต่อ